คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้ากรณีที่พ่อแม่ของน้องเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี
น้องนักเรียนชั้นมหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดชายนาฏ
ถูกครูพระชื่อว่าครูดำรงเนี่ยนะคะอายุสี่สิบปีข่มขืนเนี่ย
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นถึงข้าราชการ
แล้วก็พยายามที่จะปล่อยข่าวว่าเด็กมันหลงรักเอง
ตำรวจทราบเรื่องแล้วนะคะยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คดีแรกส่งเรื่องถึงอายการแล้ว
และสำหรับคดีที่สองเกิดขึ้นคนละช่วงเวลา
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตามที่เสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
คือน้องเนี่ยถูกข่มขืนสองครั้งเนี่ย
ครั้งแรกคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกหนึ่ง
ครั้งที่สองคือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ล่าสุดในวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พยายามติดต่อแม่ของน้องอายุสิบสองปีเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ย
ทางคู่กรณีติดต่อผ่านญาติคนรู้จัก
เพื่อขอไกล่เกลี่ยและขอความช่วยเหลือ
โดยมีการยื่นข้อเสนอคือ
ยื่นเงินสองแสนแลกกับให้เรื่องเนี่ยเงียบ

เดี๋ยวจะส่งเสียเรื่องของค่าเล่าเรียนต่าง
พร้อมจะเข้ามาเคลียร์ทุกปัญหาให้จบ
แต่คุณแม่ของน้องยืนยันเลยนะคะบอกว่า
จะไม่ขอรับเงินและไม่ขอรับการช่วยเหลือใดทั้งสิ้น
จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด

คู่กรณีหวั่นล้อมให้คนรู้จัก
คนแถวบ้านบรรดายาดมาพูดกับเธอบอกว่า
ให้เห็นแก่คู่กรณีก็คือครูพระคนก่อเหตุ
บอกว่าถ้าเกิดว่าไปแจ้งความเอาเรื่อง
เดี๋ยวจะหมดอนาคตแต่แม่ของน้องบอกว่า
ไม่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
เกินกว่าที่จะรับได้สิ่งที่เกิดขึ้น
จะเป็นแผลในใจของลูกสาวตลอดชีวิต

เงินก็ทดแทนไม่ได้เงินก็แลกไม่ได้
คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณแม่กันหน่อยนะคะ
ทางคุณรู้จักทางญาติอะไรอย่างเงี้ยที่โทรเข้ามาว่า จะ ช่วยเหลือจะ
ค่ะเขาบอกว่ายื่นให้ประมาณสองแสนนะคะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ปฏิเสธเขาไปแล้วครับ
ว่าไม่ขอละเมิดนะคะจะขอดำเนินการให้ถึงที่สุดอะค่ะ
แล้วลูกเราโดนกระทำขนาดเนี้ย
ถ้าเราเห็นแค่ตรงตรงเนี้ย
แล้วจิตใจลูกเราจะขนาดไหนอะค่ะแล้วแล้วมันมันอย่างอื่นมันจะแทนค่ากันได้
คือคุณแม่เนี่ยนะคะบอกกับเราเพิ่มเติมนะคะบอกว่าอยากให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ดำเนินการกับครูพระคนนี้อย่างถึงที่สุด
อย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่าง
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนในสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปอีกในอนาคตนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเราตามกันต่อให้ด้วยนะคะ ค่ะ